ศึกษาที่อุบลราชธานีกำลังจะออกไปเรียน
แต่ไปเจอเจอกับถุงปุ๋ยปริศนา
ที่ถูกทิ้งไว้หน้าประตูบ้าน
รีบโทรเรียกเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบดูเลยนะครับ
ตอนแรกก็คิดว่าหนึ่งระเบิดหรือเปล่า

หรือสองเป็นยาเสพติดหรือเปล่า
ตำรวจสพเมืองอุบลราชธานี
ก็เข้าตรวจสอบถุงปุ๋ยสีฟ้า

ตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานี

บอกว่าพบกระสอบปุ๋ยปริศนาวางอยู่

ก็เพราะว่าภายในมีห่อกระดาษชุบเทียนไข
แกะออกดูเลยครับพบเป็นยาบ้าจำนวนมากครับ
คาดว่าไม่น้อยกว่า ห้าหมื่นแปดพัน เมตร
ก็สอบถามนายจัตวากระจายศรีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นคนในบ้านและพบกระสอบใบนี้
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนตอนประมาณตีสองตี๓
ได้ยินเสียงรถยนต์เปิดไซเรน
ขับขี่ไล่กันแล้วก็ผ่านหน้าบ้าน
แต่ตอนนั้นคือมันดึกมากแล้วนะฮะไม่ได้สนใจ
กระทั่งตอนเช้ากำลังจะออกจากบ้านไปเรียน
ก็มาเจอกระสอบปุ๋ยมันอยู่หน้าบ้านตรงนี้แหละครับ
ด้วยความสงสัยตอนแรกกลัวว่าจะเป็นระเบิด
เห็นวัตถุเป็นก้อนอยู่ข้างใน
แต่มองไปมองมามันมีตัวอักษรแบบที่เห็นนะครับ

ก็เลยโทรเรียกตำรวจให้มาตรวจสอบ
ตำรวจได้ให้ข้อมูลนะครับบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ย
น้องเขาได้ยินเสียงรถไซเลนแล้วก็รถขับไล่ตามกัน
เป็นเพราะว่าตำรวจไล่กวดรถยนต์ต้องสงสัย
หลบหนีการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่
แล้วก็ไล่กันมาเส้นทางนี้จริงผ่านหน้าบ้านนี้จริง
แต่มันคลาดกันแถวบ้านหลังนี้แหละ
แล้วก็คาดว่าคนร้ายนอกจากหลบหนีการจับกลุ่มแล้วใช่ไหมคุณ
ก็ต้องโยนหลักฐานทิ้ง
คือโยนกระสอบยาบ้าทิ้งขณะหลบหนี
ทำลายหลักฐาน ใช่นะครับแล้วก็อาจเข้ามาเก็บภายหลังก็ได้
แต่ทีนี้เจ้าของบ้านออกมาพบเจอแจ้งตำรวจซะก่อน

ตามเส้นทางที่คาดว่ากลุ่มยาเสพติดกลุ่มนี้จะใช้หลบหนีนะครับ
แล้วก็จะจับกลุ่มตัวขบวนการยาเสพติดนี้ให้ได้นะครับ